คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปกินหมูปลาร้าสุดแซ่บ
บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยครับ
เนื้อหมูอะไรพวกนี้ค่ะพี่หมักเองพี่ทำเอง

ทั้งเนื้อทั้งหมูเนี่ยพี่เน้นแบบย่างแบบฉ่ำเลย
ครั้งที่ลูกค้ามาปลื้มทุกท่านเลยค่ะ
อร่อยนุ่มหอมหวาน

เป็นเจ้าของร้านหมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่นะคะ
นานแล้วค่ะประมาณสามปีตรงนี้นะคะ
มีเนื้อหมู มีมันเนื้อ มีแหนม
มีไส้อั่วมีหมูยอมีแหนมปลากาย
เนื้อที่ร้านของพี่ใช้ส่วนสันใน
มันเนื้อของพี่จะเป็นมันเนื้อที่มันเป็นวุ้น

อย่างเรื่องหมูเนี่ยพี่ใช้ส่วนสะโพก
ส่วนสะโพกจะเป็นเนื้อที่นุ่มที่สุดในบรรดาหมู
ส่วนผสมการหมักของพี่พี่จะเน้นวัตถุดิบ
ที่ทำให้เนื้อนุ่มหมูนุ่ม
เพื่อให้มันเข้าไปในเนื้อค่ะ
พวกน้ำหมักอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็จะ

ของพี่จะเน้นไฟกลางอยู่แล้ว
ถ้าเกิดไฟแรงไปมันก็จะไหม้ไป
ถ้าเกิดไฟอ่อนไปข้างในมันก็จะไม่สุก
ทั้งเนื้อทั้งหมูเนี่ยพี่เน้นแบบย่างแบบฉ่ำเลย

ทุกอย่างมันเกี่ยวกับวัตถุดิบหมดเลย

เนื้อล้วนมันล้วนเนื้อติดมันขายไม้ละยี่สิบ

ที่ร้านพี่จะมีน้ำจิ้มปลาร้าต้มสุก

แจ่วอีสานของพี่จะเป็นเปรี้ยวหวานเค็ม

ร้านอยู่แถวบ่อนไก่พระรามสี่ค่ะ
ร้านพี่จะเปิดประมาณ สิบเอ็ด โมง ปิด สี่ ทุ่ม

ร้านพี่จะปิดทุกวันจันทร์นะคะ
อย่าลืมมากินหมูปลาร้าโคตรแซ่บพระรามสี่นะคะ
ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูน่ากินคักน่ากินหลายอ้าวโจ๊กหนึ่งคำเด้อ
จกแล้วโอ้ยเป็นตาแซ่บแห้ง เห็นว่าทีมงานทีมงานเขาซื้อไว้สองสามวันแล้วนะ
ยังกินได้อยู่ใช่ไหม คุณชนะคุณก็ไปแกล้งน้องเขาคุณ แล้วเคี้ยวอร่อยเลย
เอากลืนสิกลืน จะคายก็คายไม่ได้เหรอมันทำไม
เดี๋ยวที่ขายหลังรายการเด้อ เป็นพิธีกรต่อ เดี๋ยวอายไปแอบขายก่อน อร่อยนะ
ครับ อร่อย อายไม่ไหว
ก็รู้ว่าทีมงานซื้อมาสองสามวันจะขายเฉย